กินเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับจากนี่เลยเรานำมาจากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ชอบรายการนี้มาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาไปเลยนะครับไป
วัตถุดิบของเขาโอ้โห ออร์แกนิค

และที่สำคัญสายโหราศาสตร์ก็ได้ด้วยนะ
โลยังไงคะ เดี๋ยวไปดูไปดูครับ
ร้านนี้เลยร้านจานโปรดครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรนะครับที่เอาใจซ้ายเฮลตี้
กินดีสุขภาพดีแถมดวงดีด้วย
ดีงามยังไงล่ะ อ่าเขาบอกว่า
เขาตั้งชื่อแต่ละอย่างเนี่ยนะตามหลักโหลศาสตร์
แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังและที่สำคัญเรื่องของสายเฮลตี้เนี่ย
เขาบอกว่าปลอดสารพิษแน่นอน ค่ะ
ในร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวของเขาเนี่ยประกอบอะไรบ้าง
มาดูกันครับเห็ดเพียบเลยครับ
เห็ดลินจือเห็ดออริจิเห็ดเข็มทองเห็ดหอมเห็ดหูหนูขาว
โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมด จัดเต็มทุกชนิดเห็ด
แล้วน้ำซุปของเขานี่โอ้โห
จัดเต็มไปด้วยเครื่องสมุนไพรถึงสามสิบแปดชนิดนะ
มีทั้งสมุนไพรจีนและสมุนไพรไทยนะครับ
โอ้โหแล้วที่สำคัญใช้เวลาเคี่ยวนะครับนานถึงสิบสองชั่วโมง
คือเขาก็มีสูตรเคล็ดลับในการแบบว่าต้มไว้
ที่สำคัญเขาคำนึงถึงสุขภาพของลูกค้านะครับ
ตั้งชื่อเมนูก๋วยเตี๋ยวของเขาอีกด้วย

แต่ละชื่อแต่ละวันผมไล่ให้ฟังแล้วกันนะครับ

เพราะฉะนั้นก็เลยตั้งชื่อก๋วยเตี๋ยว

ก๋วยเตี๋ยวใจดีสูตรอ่อนโยน
อ๋อเหมาะกับดิฉันเลย

นานแล้วถ้าวันอังคารล่ะ
อังคารตามหลักโหรศาสตร์เขาบอกว่า
จิตใจเป็นนักรบสู้ไม่ถอย
เพราะฉะนั้นชื่อก๋วยเตี๋ยวสำหรับวันอังคารก็คือ

เขาว่ากันว่าเป็นคนปากหวาน

แต่ก้นไม่เปรี้ยวนะ ก้นไม่เปรี้ยว

แหมปากหวานนี่เคลือบเนยคาราเมลเลยทีเดียว
เอานี่วันพุธก็คือก๋วยเตี๋ยวแห้งขลุกขลิกสูตรปากหวานจ้า ส่วนวันพฤหัสบดีวันนี้เป็นวันเกิดของผมเองวัน พฤหัสบดี นะครับนี่เขาอ๋อดีเลยชอบมาก ต้องกินอะไร

พฤหัสเนี่ยจะเป็นคนเฉลียวฉลาดหัวเหลี่ยม เพราะฉะนั้นชื่อของก๋วยเตี๋ยววันพฤหัสก็คือ ว้าว

ทรีครบเครื่องประเทืองปัญญา

คุณไม่ต้องกินดีกว่า คุณอ้วนแล้ว
ไม่กินจะได้ประทึงปัญญามากกว่าเดิมดีแล้วล่ะ ให้ฉลาด

แล้วก็วันศุกร์ก็มี
วันศุกร์เนี่ยเอาชื่อเลยละกัน

มหาสมบัติเพราะวันศุกร์เนี่ย

จะรวยส่วนวันเสาร์นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวจับกังหนักเส้น

ส่วนวันอาทิตย์จะร้อนแรงหน่อย

เป็นก๋วยเตี๋ยวชิ้นล้วนสูตรร้อนแรง
อุ้ยน่ากินทุกวันเลยนะเนี่ย แต่ละอย่าง

ใครที่เกิดวันไหนก็ทานวันนั้น

ความหอมความมันมันจะเตะจมูกมากเลย

อยู่แถวริมถนนพระอาทิตย์นะครับ
ตรงข้ามกับสวนสันติชัยประการ

นะครับหยุดทุกวันพฤหัสบดีก็ถ้าไปไม่ถูกติดต่อไปทางร้านได้นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สาม สาม สาม เก้า นะครับ หรือว่าถ้าใน Facebook ก็มี
ไปเสิร์ชคำว่าจานโปรดถนนพระอาทิตย์ก็จะขึ้นเลยดิฉันนึกออกแล้วร้านนี้อยู่ตรงข้ามแบบ
แฟนๆรายการได้ติดตามกันถึงหน้าจอวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกากับคนนี้พี่น็อตวรฤทธิ์จะกินแบบฟินๆยั่วยวนให้เรานั้นไปตามอร่อยถึงที่ร้านเลยทีเดียว ไปที่ไหนกันคะ
สัปดาห์นี้ไปที่จังหวัดชนบุรีนะครับอำเภอศรีราชา
นี่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้องดาว

และที่สำคัญมีนี่อูด้งแกงกะหรี่จากร้านมัสซิจัง
แล้วปิดท้ายด้วยผัดไทยไข่ปูม้า

แต่ละอย่างผมบอกเลยว่ามีสูตรที่ขายมาตั้งแต่โบร่ำโบราณแล้ว
ด้งแบบเป็นเส้นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง

ใครที่เป็นเมนูแบบคนที่ชอบเมนูเส้นสายเส้น
ห้ามพลาดเลยสำหรับรายการนี้นะจ๊ะ